เดี๋ยวจะหยุดสงการแล้วขี่ชิวจะไปส่งพัสดุ

ไหม้ไอ้ตัวไอ้กล่องที่เนี่ยเนี่ย
ไฟไหม้รถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายกลายเป็นเศษเหล็กทั้งคันแบบนี้ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับบนถนนระหว่างอำเภอดงหลวงกับอำเภอเขาวงนะ
สอบถามนายปริพัฒน์เง่าโอสา
เจ้าของรถจักรยานยนต์คันนี้บอกว่าโอ้โหพี่ผมก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์จะไปส่งพัสดุ
ตามปกตินี่แหละเออคนผ่านสวนก็กดเต้นกดเต้นเออก็นึกว่าทักทาย
ที่ไหนได้ไฟไหม้อยู่ข้างหลังนะฮะจนได้กลิ่นเหม็นไหม้เนี่ยถึงรู้ตัว
มองกระจกไอ้เนี่ยกระจกตรงแฮนด์น่ะมองหลังอะกระจกสองหลังอะนะครับปรากฏว่าโอ้โหไฟกำลังไหม้เลย
ตรงที่เก็บพัสดุเนี่ยก็รีบจอดรถเนี่ยฮะมด รีบจอดรถจะดับไฟแต่ดับไม่ไหว
ดับไม่ไหวก็พยายามดึงเอาพัสดุอะไรที่ดึงออกได้
แต่ดูแล้วจะดึงไม่ทันนะไม่น่าเหลือ ประมาณสิบนาทีไฟไหม้เหลือแต่โครงแบบนี้ครับคุณผู้
ส่วนสาเหตุก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงไฟมันถึงไหม้รถ
เลขทะเบียนอะไรเลขทะเบียนอะไร โอ้โหไหม้ยันทะเบียนเลยนะฮะหลายคนก็จับจ้องอยู่ สามสามเก้าสาม นี่ไหม้ยันทะเบียนเลยนะ
เบื้องต้นตำรวจสภดงหลวงนะครับจังหวัดมุกดาหารเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
เดี๋ยวจะเชิญพิสูจน์หลักฐานเขาเข้ามาดูด้วยมาดูซิว่ามันไหม้จากอะไรเออผมก็สงสัย
หรือว่ามันมีโทรศัพท์มือถือส่งอยู่ในกล่องแล้วแบตเกิดระเบิดหรืออะไรอย่างนี้ได้ป่ะ
เป็นไปได้ เดี๋ยวรอตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะที่ เออ ครับ